กลับมาเบรกนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะ คะ ค่ะจ้ะ
เรามีเรื่องดีมีโชคมาฝากกันด้วยนะคะ
แคมเปญสุดพิเศษยิ่งใหญ่เลยไทยรัฐเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ทั้งปีฟินทั่วหน้าไปเลยนะคะ
อันนี้คือผู้บริหารสาวสวยของเรานะคุณอัญชิสาวัชรพลค่ะ

ติดตามรายชื่อได้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ส่วนคุณอันชิสานะคะแอบกระซิบบอกนะ
บอกใครรอลุ้นรางวัลใหญ่ทริปเกาหลีสุดฟิน
ก็รออีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะไปฟังเสียงจ้า
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะใครที่อยู่ในนี้ก็ขอให้ได้
ถ้าไม่ได้รางวัลนี้ก็อยากให้ได้รางวัลอื่นนะคะ
รางวัลใหญ่ไปเกาหลีอยากไปด้วยจังเลยค่ะ

ขอเป็นตัวแทนละกันของพวกเราชาวไทยรัฐทุกคนนะคะ
ก็ขอบคุณที่โอ้โหติดตามหนังสือพิมพ์ติดตามทีวีแล้วก็ติดตามออนไลน์ด้วยนะคะ เจอคุณมูรีที่ไหนนะคะก็มีแคมเปญดีๆโครงการดีๆมาฝากเราตลอดเลย